คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณพ่อจลัดจากจังหวัดจันทบุรีนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสนะครับจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับเฉลยด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับโบนัสที่เลือกด้วยขอให้โชคดีนะครับ
พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลยถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจังหวัดจันทบุรีครับ
ปีที่แล้วผมลงทุนให้แม่เปิดร้านขายส้มตำครับผมให้ครอบครัวมีรายได้มีกับข้าวกินครับผมก็เลยไปยืมเงินเพื่อนมาห้าหมื่นครับแล้วก็ทยอยส่งให้เพื่อนครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือภาพใดคือตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดจันทบุรี

ถูก

และภาพที่สองนะครับก็คือตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดจันทบุรีครับ

กระต่ายอยู่ในดวงจันทร์ที่เปล่งแสงเป็นประกายนั่นเองนะครับ
ครอบครัวของพ่อจรัสจากจันทบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาละฮะลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไป
จากเรื่องตำส้มตำครับ
พ่อเขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนหน่อย
แต่กับครอบครัวเขาจะมีความรับผิดชอบ
ก็จะขยันทำงานเรื่องทั้งงานนอกบ้านแล้วงานในบ้าน

คุยกันกับตานะคะว่าจะทำยังไง
เราจะมีเก็บเงินพาหลานไปผ่าตัดตา
สำหรับเรื่องนี้ก็คือตำส้มตำนะครับ
พร้อมจัดชุดข้าวเหนียวและผักจำนวนสามชุด
ภายในเวลาสามนาที
แม่วิทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้

เวลาสามนาทีที่เราให้ไว้นะครับคุณผู้ชมสองคนตายายใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสี่สิบสองวินาทีครับ ตอนนี้ครอบครัวของพ่อจรัสนะครับจากจังหวัดจันทบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตสองข้อนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
มาลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันครับในข้อต่อไปนะครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องฝนธนสุนทรครับ
ตอนนี้น้องปีใหม่อายุหนึ่งปีหกเดือนค่ะ อาการที่น้องเขาเป็นคือเป็นโรคลมชักแล้วก็ตาเหล่ค่ะ
พัฒนาการด้านตาช้า
เวลาเขาจะมองมองไกลๆหรือมองหาใครเขาต้องเงยหน้าขึ้นมองข้างบนค่ะเพราะว่าเขาจะมองในระยะที่เรามองกันไม่เห็นค่ะ
เหมือนพอมีน้องปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าด้วยอะไรหลายอย่างเพราะว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยมีเงินนะคะ
ถ้าหนูได้ขอโทษพ่อมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของหนูกับพ่อดีขึ้นกว่านี้ค่ะ

อัลบั้มชุดถึงเวลาบอกรักของฝนธนสุนทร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

เอาพาให้หลานผ่าตัดตาก่อนอันดับแรกครับผม

โบที่ติดอยู่บนถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ในงานร้องเพลงวันเด็กแห่งชาตินี้มีสีอะไร

ถูก
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกถูกถูกถูก
ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ๒
ในงานร้องเพลงวันเด็กแห่งชาตินี้นะครับ
โบที่ติดอยู่มีสีเขียวนั่นเองนะครับ
ครอบครัวพ่อจรัสจากจันทบุรีนะครับ

บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

แล้วก็ขอให้โชคดีกับการขายตู้โบนัสในครั้งนี้นะครับ
ครอบครัวเรามีโอกาสเลือกได้สองดอกนะครับ
กุญแจต่อชีวิตคนที่หนึ่งใครครับ

พ่อเลือกคนเดียวครับสองดอกเชิญครับพ่อ

กุญแจดอกที่หนึ่งพ่อจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ตอนนี้สองดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีในการขายตู้โบนัสในครั้งนี้นะครับ
แล้วขอให้ได้ดังที่พ่อตั้งใจเอาไว้
พุ่งไปที่ตู้ที่พ่อคิดว่าใช่เลยนะ

ไม่ออกไปเลยครับพ่อโอ้โห

มาครับดอกที่สอง
ไม่ออกครับ

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามครับว่าจะได้โบนัส

บาทครับ
มาดูตู้โบนัสที่เหลือกันนะครับว่า
โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนั่นก็คือ

อีกหนึ่งตู้นะฮะโบนัสหลังตู้หมายเลขสอง ห้าพันบาทครับ
สรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของพ่อจลัดจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ สองหมื่นบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับความผิดพลาดจะเป็นแผลในใจของลูกตราบชั่วชีวิต
แต่ความรักของพ่อกับแม่จะเป็นยาสมานแผลในใจนั้นให้ดีวันดีคืน
อย่างเช่นครอบครัวของพ่อจลัดครับผมขออนุญาตนะฮะฝากครอบครัวนี้ไว้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ช่วยต่อชีวิตต่อลมหายใจช่วยกันเป็นดวงตาให้กับเด็กน้อยด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เด็กน้อยต้องได้รับการผ่าตัดอย่างรวดเร็วที่สุดไม่เช่นนั้นเขาอาจจะสูญเสียดวงตาไปได้
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวมากนะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวพ่อจรัสว่าเขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง
สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
คนเป็นพ่อเป็นแม่ถึงจะโกรธลูกยังไง
ก็ให้อภัยลูกเสมอเพราะเขาเป็นลูก
ชีวิตครอบครัวช่วงที่ลำบากที่สุดก็
ตอนน้องโบมีแฟนและที่เขามีลูกนี่แหละครับผม
ตอนน้องโบมีลูกมีอะไรเนี่ยผมเครียดมากเลยนะ

แต่บางทีมันนอนคิดตายไปแล้วทางครอบครัวไม่ยิ่งลำบากกว่าเก่าเหรอ
ถ้ามองย้อนเมื่อก่อนผมอาจจะเคยคิดสั้น
แต่มาถึงทุกวันนี้ครอบครัวผมมีกันอยู่พร้อมหน้า
แล้วมีหลานเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงก็มีความสุขครับ
พอลูกหนูคลอดมาพ่อเขาก็แบบว่ากลับมาดี
ตอนนี้น้องปีใหม่อายุหนึ่งปีหกเดือนค่ะ
ทุกคนในบ้านก็จะรู้สึกแบบต้องสู้นะต้องสู้เพื่อเด็กคนนี้ค่ะ
ทุกคนก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเด็กคนนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาวันนี้
แล้วก็ได้มีทุนไปรักษาตาหลานค่ะไปผ่าตัดตาหลานค่ะ
อยากให้ทุกคนมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
ชีวิตของคนมันผิดพลาดได้ทุกคนแต่ก็เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้คนจริงทุกคนครับ ส่งกำลังใจทุกคนค่ะ
เมื่อเหมือนห้าปีก่อนกระดูกคอมันแข็ง
หมอบอกกระดูกคอเสื่อมหลังจากผ่าตัดได้ปีนึง
ตาก็มองไม่เห็นเลยเป็นต้อกระจก
หลังจากนั้นก็มีข้อเข่าเสื่อม
ถ้าผ่าตัดเข่าสองหมื่นหรือสามหมื่นงั้นยายไม่ผ่าหรอก

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร